ไปเที่ยวไปกราบไหว้ขอพรกันบ้าง

ไปดูบรรยากาศที่วัดเจดีไอ้ไข่
จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ

มากราบไหว้ขอพรบนบาน
แล้วก็มาแก้บนไอ้ไข่เด็กวัดเจดีกันด้วย
แต่ละคนมาก็เตรียมพร้อมตัวเองอย่างดีนะ

เขาก็จะหอบฮิ้วของเส้นไหว้มาเยอะแยะเลย

และที่ขาดไม่ได้ก็คือประทัด
จุดประทัดแก้บนกันเสียงดังสนั่นต่อเนื่องเลยค่ะ
ก็ต้องยอมรับแหละว่าคนมาเยอะ

บอกว่ากว่าจะเข้าไปที่วัดได้นะใช้เวลาเป็นชั่วโมงนะ

ต้องเข้าใจแล้วก็ต้องตั้งใจด้วยเหมือนกัน

ผู้อำนวยการทททสำนักงานนครศรีธรรมราช

ทำให้นักท่องเที่ยวเดินทางมานครศรีธรรมราช

จะมีเงินสะพัดในจังหวัดกว่าแปดร้อยล้านบาทด้วย

จังหวัดนครศรีธรรมราชดีขึ้นมากเลยนะ

ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช

ที่สวยที่สุดในเมืองไทย ระหว่างเขาพลายดำ จริง
ชนขนอมพื้นที่ตรงนี้นี่งดงาม
แล้วก็มีวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร
กราบนามัศกาลพระบรมธาตุเจดี

กราบไหว้หลวงพ่อองค์ใหญ่หลวงพ่อ

ก็ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช

คุณจะรู้สึกว่าประทับใจ

ไม่ได้ไปแต่เขาไปทะเลก็ได้